นี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
รวจและกู้ภัยช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหลังเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักพลิกคว่ำตกข้างทางถนนบายพาสเลี่ยงเมืองสายใหม่ในพื้นที่บ้านคอนเรียบตำบลหลุบอำเภอเมืองกาฬสินธุ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถกระบะโตโยต้าวีโก้สีบรอนซ์พังยับเยินตกอยู่ข้างทางยางล้อหลังด้านขวาระเบิด เจ้าหน้าที่สอบปากคำนายวีรศักดิ์ทานวิจิตรอายุสามสิบสองปีคนขับ

กำลังเดินทางไปอำเภอกุชินารายพอมาถึงจุดเกิดเหตุ

ก่อนที่รถจะสายไปมาแล้วพลิกคว่ำหลายตลบตกข้างทาง
คาดว่าสาเหตุเกิดจากยางมีสภาพเก่า
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบไม่พบทรัพย์สินราชการได้รับความเสียหาย
ประสานรถยกเคลื่อนย้ายออกจากจุดเกิดเหตุ
อีกรายที่จังหวัดกรสินเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนรถจักรยานยนต์

ช่วงทางแยกคลองชลประธานบ้านหามแห

ทำให้หญิงสาวสองคนซึ่งเป็นคนขับขี่รถจักรยานยนต์และคนซ้อนได้รับบาดเจ็บ
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล

ขี่รถจักรยานยนต์มาจากตัวเมืองกรสินมุ่งหน้าอำเภอสมเด็จ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุขี่รถตัดหน้ารถเก๋งกระชันชิด

ปิดท้ายที่จังหวัดขอนแก่นเกิดอุบัติเหตุบนถนนเลี่ยงเมืองสายขอนแก่นอุดรธานี
ไทตันสีดำชนต้นไม้อย่างจัง
พังยับเยินซึ่งท้ายรถบรรทุกรถจักรยานยนต์
ข้าวสารอาหารแห้งตกกระจัดกระจายกู้ภัยช่วยเหลือคนขับ
รถกระบะกับภรรยาที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ออกมาจากรถ สอบสวนทราบว่าคนขับรถกระบะและ
แต่ด้วยความเร็วทำให้รถเสียหลักไปชนต้นไม้ร่องกลางถนน
เพราะดีที่คาดเข็มขัดนิรภัยทั้งสองคน